คุณผู้ชมฮะช่วงนี้เรามาดูสีสันข่าวกันหน่อยนะครับ
พาคุณผู้ชมไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อสูตรโบราณ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ขายดิบขายดีและขายมานานแล้วในจังหวัดเชียงใหม่
คุณชอบไหม โอ้โหแล้วก็ใครที่สายเนื้อเนี่ยต้องห้ามพลาด
เขาบอกว่าต้องไปทานร้านนี้เนื้อตุ๋นจนเปื่อยเลยอะ
เปื่อยทั้งนุ่มมันละลายในปากเลยแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยกลืนเข้าไปได้เลยนะฮะ
เตี๋ยวเนื้อร้านนี้อยู่ที่ไหนบอกพี่กัดกันก่อนที่เชียงใหม่นะครับ
แล้วก็อยู่บริเวณ สิทธิวงศ์นะฮะที่ตำบลช้างม่อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเกษมเจ้าเก่า
เขาเปิดขายมา สี่สิบหก ปีแล้วเกือบจะ ห้าสิบ ปีครึ่งศตวรรษแล้วนะฮะ
นี่คุณผู้ชมแน่นอนเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก็คือกระทะนี่กระทะทองเหลืองแบบนี้
เนื้อตุ๋นอยู่เต็มกระทะคุณดูสิ
โอ้โห นี่คุณสืบสกุลแล้วภาพบรรยากาศนะเปิดร้านตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าอะโอ้โห

พวก ไลน์แมน แกร็บฟู้ดต่างๆนั่งรออยู่แล้วอะค่ะ
และเมื่อกี้เห็นไหมฮะว่าใส่ชามก๋วยเตี๋ยวไปแทบจะไม่เห็นเส้นเลย
เนื้อเนี่ยเต็มชามเลยนะฮะ
เครื่องครบเนื้อเยอะแบบนี้ราคา ห้าสิบบาทเองนะฮะ
อกจากนี้ก็จะมีเกี้ยวกรอบทอดทอดใหม่ร้อน
วางให้ลูกค้าได้เอาไปทานแก้มกันด้วยนะฮะ
ราคาเกี้ยวทอดก็ยี่สิบบาทนะครับ
เห็นแบบนี้แล้วโอ้โหคนก็เลยมาไม่ขาดสายเลยคุณดูสิ
เกี้ยวก็น่ากินทั้งเนื้อตุ๋นก็น่ากินนะฮะ
นี่มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งก็เดินทางมาจากเจียงใหม่เนี่ยละเจ้า

มากินแล้วบอกว่าโอ้โหเนื้อเนี่ยนะโค

คนเหนือเขาชอบโอ้โหนุ่มเปื่อยละลายเลยเจ้า
อย่างจะขนาดนี้บอกเคยกินที่ไหนลำขนาดนี้ปลาร่ำปลาเหลือเลย
นี่ภาษาเหนือล้วนเลยผมเป็นคนเหนือไงคุณ
เป็นคนเชียงใหม่ด้วยแต่ยังไม่เคยไปกินร้านนี้

โดยลูกค้าการันตีมาแบบนี้ว่าเนื้อทั้งนุ่มทั้งเปื่อย
ทีมข่าวของเราก็ต้องแอบนะแอบไปถามสูตรเด็ดเคล็ดลับ
จากป้าตงเต็งนะฮะหรือว่าคุณป้าวรินทรเนธนวลอายุ หกสิบสี่ ปีเจ้าของร้าน
คุณป้าบอกจริงไม่ค่อยอยากจะบอกสูตรนะ

คือน้ำซุปมันต้องอร่อยเนื้อที่ตุ๋นมันต้องเปื่อย
และที่ร้านเนี่ยจะหั่นชิ้นเนื้อเป็นชิ้นใหญ่เลยนะฮะ
แล้วก็ตุ๋นนานเนี่ยสี่ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะฮะโดยจะเลือกเนื้อสามชั้นที่ดีที่สุดมาตุ๋น
เพราะเวลาตุ๋นออกมาเนื้อมันจะสีสวยนุ่มเด้งเปื่อยน่ารับประทาน
ทำให้เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้านี่แหละเคล็ดลับของแม่นะฮะแม่บอกแบบนี้นะฮะ
แต่สามสิบห้าโลนี่หมดทุกวัน ค่ะ หมดทุกวัน หนักสุดนี่เคยถึงเจ็ดสิบโลก็จะ มาถึง
ค่ะ ห้าหกเจ็ดสิบโลเนี่ยบางทีก็เจ็ดสิบถ้าถ้าหน้าเทศกาลนี่ถึงค่ะ เห็น

วันเลยนะฮะเยอะทั้งวันเลยนะฮะโดยเตี๋ยวร้านนี้นะครับ
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไปจนถึงห้าโมงเย็นของทุกวัน
แต่ถ้าหมดก่อนแม่ก็บอกว่า ลูกค้ามาก็ทำใจหน่อยนะ
ถ้าแม่ขายดีนะฮะก็ใครนะอยากจะไปนะฮะก็ไปกันได้นะครับผม
ก็ย้ำกันอีกครั้งบริเวณสิทธิวงศ์ตำบลช้างม่อยอำเภอเมือง
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเกษมเจ้าเก่าเนื้อเปื่อยนุ่มแบบนี้โอ้โหน่ากิน

ถ้าเกิดจะไปแล้วอยากได้กินแน่จะต้องไปตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
ร้านเปิดไปต่อคิวหน้าร้านเลยนะคะ
หรือไม่ก็โทรไปจองก่อนก็ได้นะบอกว่าจะมากินนะ